สมุทรสาครนะคะมีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาก่อเหตุไปปีนเสาไฟฟ้าแรงสูง

เขาบอกว่าอยากจะเรียกร้องให้อดีตพันรยา

แบ่งสมบัติให้มันยุติธรรมหน่อย
เพราะว่าสมบัติที่สะสม
ในขณะที่อยู่ด้วยกันมาหลายปีเนี่ยนะคะ
ถูกแบ่งไปให้พันรยาฝ่ายเดียว

ตำรวจบอกต้องให้ภรรยาทั้งหมดเลย

ก็เลยก่อเหตุปีนเสาไฟฟ้าเรียกร้องความยุติธรรมนะคะ
ไปดูช่วงเวลาของการเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ค่ะ

รวมทั้งชาวบ้านคนอื่นตะโกนขึ้นไปค่ะ

เพชรชะกะเสมธานีซอยบางแคซอยคลองแคร์

สรุปแล้วพอได้ยินเสียงพันรยา
นายสมชายยอมลงมาแต่โดยดีนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็ต้องนำตัวนายสมชายไปตรวจร่างกายก่อน
แล้วก็ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบน
ก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ